เมื่อกี้พอดีอาจารย์บอกว่าเป็นห่วงอีกพักนึง

ไปดูบรรยากาศที่พักกันหน่อยว่าเขามีความฮึกเหิมยังไงไหม
คุณเนเนติชาวนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
สแตนบายอยู่ที่พักประชาธิปัตย์เหมือนกัน
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเชิญคุณเนค่ะ
อยู่ที่ทำการของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาบรรยากาศที่พักนะครับ
ได้มีตัวแทนพรรคหลายคนทยอยเดินทางเข้ามาที่พักนะครับ

ได้มาปักหลักเฝ้ารอติดตามการทำข่าว

ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
คุณผู้ชมผมให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศบริเวณลานด้านหน้าของพรรคประชาธิปัตย
จะเห็นว่าตอนนี้บรรยากาศจะมีเพียงสื่อมวลชนบางสำนักนะครับที่มาปักหลักเฝ้ารอ
เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณผู้ชม ประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ
ทางพักได้มีการแจ้งว่าคุณจุรินวันนี้
หลังจากที่มีผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมา
อาจจะไม่มีการแถลงข่าวเพิ่มเติมแต่อย่างใดแล้วนะครับ
ทำให้สื่อมวลชนที่มาปักหลักเฝ้ารอตั้งแต่ช่วงเย็น
วันนี้ได้ทยอยกลับไปแล้วบางส่วน
ตอนนี้จึงเหลือเพียงสื่อมวลชนบางสำนักที่ยังเฝ้ารอ
อาจจะมีความคืบหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ
จึงได้มีการปักหลักอยู่บริเวณนี้
ซึ่งบรรยากาศทางพักตั้งแต่ช่วงเย็น
ได้มีการจัดพื้นที่สำหรับเป็นสนามกลางแจ้งนะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะเป็นสถานที่ให้สมาชิกพักบางส่วน

หลังจากที่จะมีการปิดหีบเลือกตั้งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
ทำให้จะต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นสถานที่บริเวณลานหน้าพระแม่ธรณีบีบมวยผมแทนนะครับ
หลังจากนั้นคุณจุรินได้มาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งใช้ระยะเวลาในการสัมภาษณ์เพียงสามนาทีเท่านั้นนะครับ
เบื้องต้นคุณจุรินบอกว่าตัวเองขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ
และต้องขอขอบคุณประชาชนที่ลงคะแนนให้กับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์
ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อนะครับ
นักข่าวได้มีการถามถึงความกังวลของคุณจุรินด้วยคุณผู้ชม

ซึ่งทางคุณจุรินก็ได้บอกด้วยนะครับว่า

ตัวเองต้องขอรอดูผลการเลือกตั้งอย่างชัดเจนก่อน
และเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็นทางการ

พรรคจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังคงมีสื่อหลายสำนักทีเดียวบางส่วนก็ยังปักหลักเฝ้ารอที่นี่
และตอนนี้ยังไม่ได้มีคำยืนยันที่ชัดเจนแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะไม่มีการแถลงข่าวที่นี่แล้วนะครับ
ซึ่งก็ต้องติดตามท่าทีของทางพักประชาธิปัตย์กันต่อไปหลังจากนี้
หลังจากที่มีการทราบผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ครับ

ประชาธิปัตย์นะฮะคือถ้าดูจากเว็บไซต์

ประชาธิปัตย์เนี่ยคาดการสอสอแบบแบ่งเขตตอนนี้ได้สิบเก้าคน
แต่ว่าเพิ่งนับไปสิบสี่เปอร์เซ็นต์เองนะฮะ นี่นะครับ ค่ะ
แต่ถ้าอันดับหนึ่งเลยเนี่ยพักเพื่อไทยเก้าสิบเก้าคน
ก้าวไกล แปดสิบเก้า คน ภูมิใจไทย หกสิบสาม คน
พลังประชารัฐสามสิบหกคนรวมไทยสร้างชาติยี่สิบเจ็ดคน
แล้วก็ตามมาด้วยประชาธิปัตย์ที่ได้สิบเก้าคน